เอาละค่ะมาดูโฉมหน้านะคะคณะรัฐมนตรีทั้งสามสิบหกคนนะคะ
ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาเขาเรียกว่าคอรมอประยุทธ์สองทับหนึ่งใช่ไหมคะ
เรามาดูกันค่ะว่าใครเป็นใครยังไงบ้างนะคะ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาประกาศพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ สองทับหนึ่ง สามสิบหก คนนะคะ
พลเอกประยุจันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคราวนี้ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
มีพลเอกชัยชาญช้างมงคลบิ๊กช้างนะคะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
รองนายกรัฐมนตรีห้าคนค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์นายวิษณุเครืองาม
นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นทั้งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายวิรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
นายสาธิตปิตุเตชะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนายเทวัญ ลิปตพัลลภนะคะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสองคนค่ะนายนิพนธ์บุญญามณีนายทรงศักดิ์ทองศรี
นายอุตมะสวนายนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
มีนายสันติพร้อมพัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
ส่วนกระทรวงเกษตรนะครับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ
มีรัฐมนตรีช่วยสามคนนะครับคือนายประพัฒน์โพธสุทนร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
และนางมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมสองคน คือนายถาวรเสนเนียมและนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์
ส่วนนายนัทพลทีพสุวรรณนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์และนางสาวกนกวรรณวิลาวัลย์
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นายสมศักดิ์เทพสุธินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
นายดอนปรมัติวินัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นายพุทธิพงศ์ปุณกัน เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจนะครับ
แล้วก็มีนายสุวิทย์เมสินทรีย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
นายจุติไกรเลิกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
หม่อมรัชวงศ์จตุมงคลโสนกุล เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นายอิทธิพลคุณปลื้ม เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
และนายวราวุฒิศิลปะอาชาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็จะตรงกับโผล่ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะฮะจะมีแค่สองตำแหน่งนะครับที่ สลับไปนะฮะ
ก็คือหม่อมเต่าที่ไปเป็นว่าการแรงงานเหมือนเดิมที่แรกบอกว่าจะไปเป็นรัฐมนตรีสำนักนายก
แล้วก็คุณธรรมนัฐพรมเผ่าเนี่ยจากว่าการแรงงานตามโผที่เป็นกระแสก่อนหน้านี้
ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับ ค่ะซึ่งก็มี หลายกระแสตามมานะ
ตั้งแต่มีรายชื่อออกมานะคะว่าใครเป็นใครเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง